หรือว่าถ้าเป็นของเมืองไทยเทียบเทียบกันนี่ก็จะเป็นยุคสุนทราภรณ์เต้นลีลาอะไรอย่าง
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ คุณพ่อคุณแม่เราพาคุณพ่อคุณแม่มาเต้นลีลาศกันดีกว่า
อย่างนี้ ค่ะ เออ ส่วนตัว วันนี้ได้
อืม แต่ง เต็มเลย ดีใจมาก ค่ะ ค่ะ
ที่จะต้อง มีนางสงกรานต์สวยๆทุกปี แล้วก็มีหลายๆคนด้วยอย่างปีนี้ ค่ะ
อยากให้ติดตามว่าจะมีใครอีก แล้วก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติคนแรกเลยค่ะ
วันนี้เรามาเป็นแบบว่านางสงกรานต์เลยใช่
ปีนี้เนี่ยเขามาในเขาเรียกว่าเป็นนางทุงสะเทวี
ก็คือธีมของปีนี้เนี่ยจะเป็นทับทิมเห็นไหมคะ
เครื่องประดับเนี่ยจะเป็นทับทิมสีแดง มีดอกไม้ ดอกทับทิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยว คนอื่นๆก็จะมาในธีมเดียวกันรอติดตามค่ะเออ ค่ะ
อย่างเมื่อกี้เห็นนั่งเสลี่ยงมาเป็นไงบ้างคะ ออกอีเวนต์แบบว่าตื่น
ตื่นเต้นแบบเกรงสุดอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เออ
ก็ดีค่ะนานๆทีหลังจากครบรอบหนึ่งปีแม่หญิงจันวาดพอดี ค่ะ เออ
ได้กลับมาแต่งชุดไทยอีกครั้งหนึ่งใช่ ไหมคะ ใช่ ค่ะ

ฝากนะคะ ใครยังไม่ได้มี plan จะออกต่างจังหวัดที่นี่เลยค่ะ
รับรองว่ากิจกรรมเพียบเขาบอกมีคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็ฝากให้มาติดตามนางสงกรานต์ในแต่ละวันด้วย

เป็นจันว่าคะปี นี้งานของเราเป็นยังไงบ้างคะ? ค่ะ
ตอนนี้เริ่มถ่ายทำละครเรื่องใหม่อยู่ค่ะเพิ่งเริ่มเองเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรออีกนิดนึงค่ะ
ช่วงนี้เราก็เลยเหมือนเงียบๆไปเลยใช่ไหมไม่ค่อยได้ออก ใช่

ตั้งแต่แบบปีที่แล้วเลยอะไรอย่าง เงี้ยค่ะแล้วค่อนข้างซีเรียสก็คือลองคุยกันแล้วไม่ไม่ลงตัวจริงๆก็เลยไปขอ อนุญาตทางช่องพูดคุยกันเรียบร้อย ค่ะ ก็ไม่ได้มา ใช่ค่ะ อืม อืมค่ะ เออพี่ก็อนุญาตเออ
แต่คนก็เลยโยงเข้าใจผิดไปเลยว่าอะปราง หิวแล้ว ใช่

ยังมีสัญญาอยู่กับทางบอดแคสต์กับพี่หน่องเหมือนเดิมค่ะ

ปีค่ะ ก็ยังอีกสักพักเลยค่ะ อืม
มีได้พูดคุยไหมคะว่าอนาคตจะไปทางไหนยังไงยังอยู่กับบอ
จริงก็ยัง happy ในทุกๆวันนี้อยู่อย่างปีนี้ก็อาจจะมีละครสักสองสามเรื่องอยู่แล้ว

ร้อยค่ะ ไ ง นะ ค่ะไม่กี่วันเองใกล้วันเกิดตัวเองด้วย ค่ะเป็นยังไง
เดือนเกิดปีนี้เดือนเกิดก็ดีค่ะ
จริงๆก็ตั้งใจไปทำบุญค่ะไปทำบุญ
ถ้าจำได้คือเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว

แล้วผ่านมาสองปีน้องๆเล่นดนตรีเก่งมากแล้ว
ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะกลับไปหาน้องวันเกิดตัวเองวันตรงพอดีค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ อยากดูน้องๆเล่นดนตรีบ้าง

น้องๆที่เราได้บริจาคเครื่องดนตรีให้เขา
แล้วเขาจะมาเล่นดนตรีให้เราฟังบ้างคราวนี้

ก็ชวนเพื่อนๆ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ

ไม่รู้เลยค่ะไม่ได้ไม่ได้วางแผนอะไรมาก
นอกจากอยากอยากไปชมน้องๆเล่นดนตรีบ้าง

ว่าปกติเขาจะเป็นแบบก็โรแมนติกอยู่เหมือนกันเวลาเทศ ใช่
หนูก็รออยู่ค่ะ

คือเขาเขาก็เซอร์ไพรส์อยู่

เขาน่าจะมีอะไรแบบน่ารักน่ารักให้เราอยู่แล้ว

เป็นของขวัญที่เราอยากได้หรือว่าทำมือหรือว่ายังไง?
ทำมือนี่ไม่น่าใช่ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แนว

เขาจะมีของขวัญอะไรให้อยู่แล้วประจำ

เขาจะรู้แหละว่าเราอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ แสดงคือ คืออะไร

แสดงว่าเราเราก็แบบมีกลิ่นเหมือนกันว่าเขาแบบ

เขาอยากทำงานมากๆ
ช่วงนี้มันเหมือนเพิ่งเป็นจังหวะที่ดีของเขาด้วย
อืมครับ แต่ว่าคุยกันตกลงกันเรียบร้อย

ค่ะอะถึงเรื่องพี่โต้งค่ะ
ดราม่า ต้องบอกตรงๆว่า
เรารู้ข่าวจากพี่ๆนักข่าวที่มาเขียนข่าวเหมือนกัน

ก็พอเห็นข่าวก็ ไลน์ไปถามอะไรเงี้ยว่าเอ้ย
เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเราก็ไม่ทราบเลยเหมือนกันเขาเองก็ไม่ได้เล่าให้เราฟังนะคะ
ก็นั่นแหละค่ะหนูก็ทราบแค่นั้นแล้วก็ส่วนในส่วนของรายละเอียด
ว่าอะไรเป็นยังไงคือพอเราไม่ได้รู้ถึงรายละเอียดครบถ้วนร้อยเปอ
ก็เดี๋ยวรอให้ฝั่งที่เขาทราบเรื่องดีกว่า เพราะว่าจริงๆก็ยอมรับค่ะ
ว่ามีถามไถ่ว่าอะไรคือยังไงแต่พอคำตอบที่เราฟังมา
มันก็ไม่ได้เคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยแบบเออไม่ใช่เรื่องของเราด้วย
อะฮะ อืมตัวเขามีกังวลไหมคะ? เขาดูเครียดกับ
เป็นห่วงน้องมากกว่าน้องที่เป็นข่าว
แล้วก็เครียดไหมก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยที่มีชื่อตัวเองอยู่ในนั้น

แต่คิดว่าเขาน่าจะจัดการในในส่วนของปัญหานี้ ได้แล้วก็นั่นนั่นแหละค่ะ ก็เป็นห่วงเราก็แค่เป็นห่วงที่ส่งไปถามคือเป็นห่วงแบบว่าเฮ้ยโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม แต่ เหมือนมันเป็นแบบว่าจังหวัดบ้านเกิดเขาด้วยใช่ไหมคะ?ใช่ก็
ห่วงเขาค่ะ ก็เหมือนแบบ เออจะมีปัญหาอะไรไหมในส่วนของภาพลักษณ์หรือพรีเซนเตอร์หรืออะไรต่างๆ ก็
ค่ะก็แค่บอกให้กำลังใจแล้วก็บอกให้เขาดูดีๆอะไรเงี้ยให้ระวังมากขึ้น
แต่เขาก็ทราบใช่ไหมคะว่ามีประเด็นว่าโดนแบน
ใช่ก็พอเราไลน์ไปถามเขาก็อ๋อเหมือนแบบเออใช่ก็เลยโทรมาเล่าให้ฟังอะไรนิดหน่อย
ก็ไม่ได้ได้คำตอบที่แบบเคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆจากที่คุยกับเขาคือเขาแบบมีความเสียใจอะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะกับเรื่องราว
เพราะว่ามันก็บ้านเกิดด้วยแบบเข้าไปเล่นที่บ้านเกิดตัวเองไม่ได้
ใช่ แต่ว่าอันนี้มันก็ยังไม่ได้ถึงกับเป็นเรื่องที่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาก็เลยเหมือนยังแบบยังไม่ได้พูดอะไรให้บังฟังมากแต่ว่าก็ตกใจไหมก็ตกใจค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นคนแบบสนิทกับเขาอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้ยินอย่างนี้เราเชื่อใจ นั่นแหละค่ะ
ก็ตกใจก็แบบรีบไลน์ไปถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเราก็คุยกันอยู่ทุกวัน
แต่ว่าไม่ไม่ทราบเรื่องนี้เลยมาทราบตอนที่แบบมีข่าวแล้วเหมือนกันค่ะ
ตัวเขาเองก็ไม่ได้มาบอกเราตอนที่เกิดเรื่อง
ใช่ก็คงไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ด้วยมั้งคะ
อืม ทางโต้งเองหรือค่ายจะมีแบบออกมาชี้แจงอะไรไหมคะเป็นข้อเท็จจริงหรือว่าต้องรอ อืม อืม
ตอนนี้ปังก็ไม่ทราบเรื่องนี้เหมือนกันแต่เห็นว่าน้องจะออกมา เคลียร์ก็เคลียร์

ใช่ก็ติดตามข่าวจากพี่นั่นแหละค่ะ
โอเคนะโอเคขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ